แต่ว่าก่อนจะมาติดตามข่าวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ
มีวิธีการเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยแปดบ้านสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
อย่างเป็นทางการนะครับโดยมีนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสา
ธารณสุขนะเป็นประธานในพิธีนะฮะในการเปิดอาคารหนึ่งร้อยปีกัมพลวัชรพล
ร่วมกับนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธผู้ว่าราชการจังหวัดมรยองครับ
แล้วก็ทางด้านของนายสุรศักดิ์อินศรีไกรที่ปรึกษาสพทด้านนโยบายและแผน
นายวัชราวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
นายมานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ผู้บริหารไทยรัฐแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ไปร่วม
แสดงความยินดีไปร่วมงานในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ
นี่ก็แตะลูกบอลแล้วก็เปิดพร้อมกันเลยนะครับ
นายวัชราวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ก็บอกว่ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งครับ
ที่ได้เดินทางมาเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยแปดที่บ้านสำนักทองที่ระยอง
ไทยรัฐได้สารต่อปณิธานของผอกัมพลวัชรพล
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีกสิบแห่ง
เพื่อให้โอกาสกับเด็กในชนบท
หลังจากส่งมอบเสร็จแล้วก็จะทำให้มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งด้วยกันครับ
ก็อยากจะบอกกับน้องนะครับว่าขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของไทยรัฐวิทยานะครับ
สัญญาครับว่าจะให้การสนับสนุนดูแลแล้วก็ช่วยกันพัฒนา
ส่งเสริมให้ทุกคนนั้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีในภายในโรงเรียนแห่งนี้ครับ
ทางด้านนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธาร
นักสุขก็บอกว่าในฐานะที่เขาเป็นชาวระยองนะ
ต้องขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมูลนิธิไทยรัฐ
เลือกโรงเรียนบ้านสำนักทองร่วมโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อชุมชนในชนบทซึ่งช่วยให้เด็กนั้น
ก็เป็นเด็กในพื้นที่นะครับที่ค่อนข้างจะยากจน
เข้าถึงระบบการศึกษาที่ดีขึ้น
และขอยกย่องผอกัมพลวัชรพล
ที่ท่านได้วางรากฐานการศึกษาของเด็กในชนบทเอาไว้

แล้วก็แล้วก็
รางวัลจากยูเนสโก้คงจะเป็นเครื่องยืนยันนะครับ
ว่าสิ่งที่ท่านคิดเนี่ยที่ท่านให้กับการศึกษา
คือการให้กับการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ
เรายอมรับสังคมโลกยอมรับว่าถ้ามีการศึกษาแล้วเนี่ย
การแก้ไขปัญหาทุกอย่างก็จะทำได้ง่ายขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นการให้การศึกษาเป็นการให้ที่ไม่มีขีดจำกัด
นะครับฉะนั้นเนี่ยรางวัลยูเนสโก
ที่ให้กับท่านผอ.กัมพลวัชรพลก็ถือว่ามีความเหมาะสม
นะครับแล้วก็ต้องขอชื่นชมท่านที่ท่านมีวิสัยทัศน์ในเชิงประสบการณ์ตัวเอง
ในด้านที่คิดว่าไม่ได้รับการศึกษา
แล้วก็พอมีความพร้อมและทำได้
ท่านก็มาให้เรื่องนี้กับคนอื่นที่ไม่มีโอกาส
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับก็ต้องขอชื่นชมเป็นอย่างสูงครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการ
ก่อสร้างอาคารเรียนปฐมวัยแล้วก็ปรับปรุงอาคาร
เป็นเงินทั้งสิ้น สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทครับ
และวันส่งมอบให้กับทางราชการ
ก็ได้มีการบริจาคเงินอีกสองแสนบาท
เพื่อนำไปจดทะเบียนต่อตั้งในการก่อตั้ง
มูลนิธิเพื่อการศึกษาไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อย
บ้านสำนักทองที่มรยองนะครับ

จะเข้าไปสนับสนุนและพัฒนา
ตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ก็ขอให้เด็กในชนบทในพื้นที่ของระยองนั้นมีการศึกษาที่ดีต่อไปนะครับ